นิกายที่สามของลัทธิสราวกยานหรือลัทธิหีนยานคือนิกายสัมมิตียะ
พระพุทธปฏิมายืนประธานพรพบที่วัดรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างจากศิลา
ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ลักษณะการครองจีวรบางแนบพระวรกายห่มคลุมพระอังสาทั้งสองข้าง
มีพุทธลักษณะเช่นเดียวกับพระพุทธปฏิมาที่น่าจะสร้างขึ้นในนิกายสัมมิติยะ
ที่เจริญรุ่งเรืองที่เมืองสารนาถภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ